แฟนเก่าอย่างก้าวไกล

แล้วก็ก้าวไกลพร้อมจะทำงานไม่ว่าจะอยู่ในบทบาทไหน

กระแสข่าวที่แม่อยากให้กลับมา

ร่วมงานงานกันนะครับ
ผมชอบคุณเจี๊ยบอมรัฐที่พูดกับพี่อุ๋ย
ภาคภูมิมันก่อนกลับบ้านเราเถอะ

ขณะที่ยังไม่มีความชัดเจนเรื่องรัฐบาลใหม่
ที่มีการเพื่อไทยไปเป็นแก่นำจัดตั้ง

ใช่ครับ คนนี้แหละครับชาย ใช่ไหมคะ

เข้าพักประชุมตามปกติแล้วก็มาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน

กลับมารักกันดีกันเหมือนเดิมร่วมมาทำงานกันเหมือนเดิม
คุณชัยธวัฒน์ระบุว่าเรื่องนี้เป็นสิทธิของพรรคเพื่อไทยเขานะ
พรรคก้าวไกลเนี่ยยังไม่ได้คุยกันในเรื่องนี้แต่นะครับก็เตรียมที่จะทำงาน
ไม่ว่าจะอยู่ในบทบาทไหนก็ตามและขณะนี้ ยังไม่ได้มีการติดต่อมาจากพรรคเพื่อไทย
แต่มองว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้หมดเป็นไปได้หมดทางการเมือง
ขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวถามต่อบอกว่าเป็นยังไงเนี่ยที่รู้สึกว่าแหมถูกผลักเป็นฝ่ายค้าน
คุณชัยธวัฒน์ก็บอกว่ามันผ่านไปแล้วไม่เป็นไรแต่ขณะนี้รู้สึกเป็นห่วง
เป็นห่วงการจัดตั้งรัฐบาลของพักเพื่อไทย
การเลือกนายกรัฐมนตรีก็ยังไม่เรียบร้อยโดยเฉพาะเสียงสวที่คิดว่าจะได้
ก็อาจจะเป็นปัญหาแล้วในขณะนี้ซึ่งโดยส่วนตัวนะครับของคุณชัยธวัฒน์
เลขาธิการก้าวไกลเชื่อว่าประชาชนไม่ต้องการเห็นการพลิกขั้ว
พลิกขั้วอะไรพลิกขั้วนะครับไปได้นายกรัฐมนตรีที่มาจากขั้วอำนาจเดิม
ส่วนประเด็นที่พักเก้าไกลเนี่ยจะยกมือสนับสนุนนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย
หรือไม่นั้น เลขาธิการพรรคก้าวไกลระบุว่ายังไม่ได้คุยกันในเรื่องนี้
ยังไม่รู้ว่าสถานการณ์จะพลิกไปถึงจุดไหน
นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบเนี่ย ต้องมี คุณสมบัติแบบ ไหนได้ขอ อาศัย อำนาจของประธาน ในก
ถึงจะพาประเทศก้าวข้ามทุกปัญหาในขณะนี้
ฟังเสียงเลขาธิการพรรคก้าวไกลครับ คุณสมบัติมันพื้นฐานนะครับ พรรคที่ชนะเสียงชนะการเลือกตั้งและรวบรวมเสียงข้างมากได้ก็ควรได้เป็นนายกแค่นั้นเองถ้าเราไปตั้งเงื่อนไขเยอะซึ่งแต่ละฝ่ายแต่ละคนก็จะมองไม่เหมือนกันอันนี้แหละมันจะทำให้เกิดความขัดแย้งและวุ่นวายทางการเมือง ถ้าฝ่ายนู้นฝ่ายนี้มา
แง่นะครับว่า พิจารณานโยบายด้วย
ซึ่งนโยบายเนี่ยประชาชนเขาตัดสินมาแล้ว

พินาคุณสมบัติอีกประชาชนก็ตัดสินมาแล้ว
การเลือกตั้งนั้นมันจบแล้วนะครับ
ครั้งไหนได้รับความนิยมเยอะแสดงว่าประชาชนเห็นด้วย
กับนโยบายของเขาเยอะนะ

ดังนั้นอันนี้มันเป็นข้อมันเป็นการหาข้อยุติ
ไม่ได้ แล้วก็สร้างปัญหาในอนาคตแน่นอน ก็ต้องบอกว่ากระแสเรื่อง ครับอืม
ให้เพื่อไทยกลับมาจับมือกับก้าวไกลก็เป็นกระแสที่เกิดขึ้นค่อนข้างเยอะนะคะระหว่างที่ยังไม่มีความชัดเจนในการจัดตั้งรัฐบาล